เรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องของการคุยโทรศัพท์คือบางทีมันก็เป็นเรียกว่าเป็นมารยาทสังคมด้วยเหมือนกันว่าคุยโทรศัพท์ก็ไม่ควรจะคุยเสียงดังเพราะว่าบางทีอาจจะไปรบกวนคนอื่นแต่ดูข่าวนี้เนี่ยคือเขาก็คุยโทรศัพท์เสียงดังแต่ว่าอยู่ในบ้านของตัวเองค่ะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้นะคะคุณผ
มายิง ถึงขั้นยิงกันเลยเสียชีวิตคาบ้านคุณนัท เดินข้ามบ้านมายิงเลยเนี่ยนะ โอ้โห บ้านเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณ แปดถึงสิบ เมตร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะนะคะ
ที่บ้านศพขุนอำเภอท่าวังผา
ห้องโถงชั้นล่างไปพบศพของนายขนงศักดิ์อะทะ
อายุสามสิบเก้าปีจมกองเลือดอยู่หน้าตู้เย็นค่ะ
ถูกยิงที่กกหูซ้ายนะคะ
มือข้างซ้ายเนี่ยถือโทรศัพท์มือถืออยู่
นางจ๋อยอะทะอายุหกสิบสี่ปีเป็นแม่
ก็ได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่ไหล่ขวากระสุนฝังในค่ะ
ส่วนมือปืนเนี่ยก็คือเพื่อนบ้าน
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันชื่อว่าในชาติชายจันทิมาหรือว่าในอามอายุสามสิบสองปี
ก็ยืนรอตำรวจนี่แหละค่ะยืนรอมอบตัวพร้อมกับ
ปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุสารภาพบอก
เป็นคนโทรแจ้งเองแหละว่าใช้ปืนยิงนายขนงศักดิ์
ตอนที่คุยโทรศัพท์แล้วกระสุนก็ไปถูกนางจ๋อยด้วย
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปพร้อมกับปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
แม่ของผู้ตายคือในนางจ๋อยที่เจ็บเหมือนกันเนี่ย
เล่าบอกลูกชายเนี่ยเพิ่งกลับมาบ้านได้สามวัน
ตอนเกิดเหตุกำลังยืนคุยโทรศัพท์อยู่หน้าตู้เย็น
ผู้ก่อเหตุในอามเนี่ยมายืนหน้าบ้านเรียกชื่อลูกชาย
แล้วยิงปืนนัดหนึ่งหลังจากนั้นลูกชายก็ล้มลงค่ะ
หม้อตู้เย็นอยู่ แม่ก็ย่างตีนออกไป
คนตายนี่ทำงานอยู่กรุงเทพเลยครับกำลังมานี่
มามาวัน มาซบปะอุ้ยนี่ มาซบปะอุ้ย มีเรื่องอย่างกัน
อยู่ห่างกันประมาณ แปดถึงสิบ เมตรเท่านั้นเอง

แต่เสียงเสียงคุยโทรศัพท์มันมันคงจะดังไปถึง
ทนไม่ไหวแล้วนายชาติชายเนี่ยตำรวจคาดว่าอยู่บนบ้านของตัวเอง
แล้วใช้ปืนลูกซองยาวยิงขณะขณะที่ผู้ตายเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ
ส่วนแม่ของผู้ตายคาดว่าคือคือเขาก็บอกว่าลูกเขาเนี่ยเป็นคนคุยโทรศัพท์เสียงดังนะคะ
ตำรวจจะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาพยายามฆ่าแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมือง
ในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
โอ้โหจากการคุยโทรศัพท์เนี่ยค่ะ ครับ